คุณผู้ชมครับสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นั้นลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับการระบาดของไวรัสซิกานะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสันทราย ซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยสุ่มตรวจกลุ่มตัวอย่าง
ประมาณ สี่ร้อย คน พบผู้ป่วย สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้เป็นผู้หญิงตั้งท้อง สาม คนนะครับ
นอกจากนี้ขอความร่วมมือจากทหารด้วยครับ ช่วยส่งกำลังเพื่อลงไปยังพื้นที่ต่างๆ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเจอปัญหาคือชาวบ้านบางคนยังไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ
ทหารกองพันพัฒนาที่ สาม ร่วมกับเจ้าหน้าที่อสมออกไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย
ภายในหมู่บ้านหมู่ที่ สี่ บ้านแม่โจ้และหมู่ที่ สิบสอง บ้านแม่โจ้ใหม่นะครับ
หลังจากมีชาวบ้านบางหลังคาเรือนและบ้านของผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสซิกาบางรายไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลายและฉีดพ่นยากำจัดยุงครับ
โดยชาวบ้านเมื่อเห็นทหารก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยเฉพาะบ้านของหญิงชราอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะครับ
คุณยายเนี่ยป่วยเป็นผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อไวรัสซิกา และพักอาศัยอยู่คนเดียวครับ
จากเดิมนั้นคุณยายคนนี้ไม่เคยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เลย
สุดท้ายก็ยอมให้กับทหารและอสมเนี่ยเข้าไปช่วยตัดทำลายพุ่มไม้ และก็แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย รวมทั้งฉีดพ่นยาบริเวณบ้าน และรอบๆตัวบ้านด้วยนะครับ
ซึ่งพบว่าในบ้านและภาชนะนั้นมีลูกน้ำยุงลายเป็นจำนวนมากครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสันทรายนำกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงวัยและก็หญิงตั้งท้องเนี่ยกว่า สี่ร้อย คน
ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต้นซางและหมู่บ้านข้าวแก่น
ตำบลสันทรายหลวงนะครับมาตรวจคัดกรองโรคที่โรงพยาบาลชุมชนบ้านท่อเพื่อหาเชื้อไวรัสซิกา
หลังจากมีหญิงตั้งท้องทั้งสองหมู่บ้านนั้นติดเชื้อครับ นอกจากนี้ยังร่วมกับเจ้าหน้าที่อสม.
กระจายกำลังเดินเคาะประตูบ้านกว่า สี่สิบ หลัง เพื่อสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายรอบบ้าน
ที่พบผู้ป่วยไวรัสซิกานะครับ รายที่ สิบ และรายที่ สิบเอ็ด ของจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหญิงตั้งท้องสองคนที่อยู่ในหมู่บ้าน
โดยตามข่าวที่ปรากฏก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพบแล้วหนึ่งคน
ดังนั้นเมื่อรวมกับสองคนที่พบล่าสุดตอนนี้
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อำเภอสันทรายนี้
ก็สามคนครับที่ตั้งท้องและป่วยได้รับเชื้อไวรัสซิกา
เจ้าหน้าที่จะทำการสำรวจอย่างต่อเนื่องจนครบ ห้า วัน
พร้อมทั้งฉีดพ่นสารเคมีซ้ำจนกว่าจะครบ ยี่สิบแปด วันนะครับ
ตัวเลขล่าสุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชม

สะสมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
จนกระทั่งถึงวันนี้รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน

อย่างที่บอกอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เนื่องจากว่าอาจจะส่งผลต่อเด็กในท้องเวลาคลอดออกมาแล้ว
อาจจะหัวเล็กหัวลีบ
รวมถึงอาจส่งผลต่อพัฒนาการด้านร่างกายด้วยนะครับ